พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผู้พบศพโทโมโกะคาวาชิตะนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่น
ถูกฆาตกรรมบริเวณทางขึ้นวัดสะพานหินตำบลเมืองเก่าเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
สภาพศพมีร่องรอยถูกของมีคมปาดคอเป็นแผลชะกันและมีบาดแผลถูกแทงบริเวณท้องไม่มีร่องรอยการข่มขืน
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยโดยเปิดห้องพักที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งแต่ห้องพักเต็มเธอจึงฝากกระเป๋าเสื้อผ้าไว้
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ เจ็ดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น ผู้ตายได้เช่ารถจักรยานขี่เที่ยวชมภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย กระทั่งมาถึงวัดสะพานหิน ซึ่งเป็นพื้นที่เปลี่ยว เธอได้จอดรถจักรยานไว้ที่เชิงเขาทางขึ้นวัด
ตำรวจสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าขณะผู้ตายเดินเที่ยวชมมีคนร้ายดักชิงทรัพย์แต่ผู้ตายขัดขืนและวิ่งลงเขาเมื่อล้มลงคนร้ายจึงใช้มีดปาดคอเสียชีวิตก่อนรื้อค้นเอาทรัพย์สินของผู้ตายหลบหนีไป
ตำรวจพยายามแกะรอยคนร้ายด้วยวิธีปูพรมในรัศมีห้าร้อยเมตรจากจุดพบศพ สอบปากคำทุกคนไม่เว้นยังไม่พบแม้เงาของฆาตกร
พฤศจิกายน ครอบครัวของโทโมโกะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดี และรับศพผู้ตายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่ประเทศญี่ปุ่น ด้วยความโศกเศร้าของผู้เป็นแม่
ในวันนั้นเธอได้นำช่อดอกลิลลี่สีขาวที่ผู้ตายชื่นชอบวางบนโลงศพ พวกเขาหวังว่าตำรวจไทยจะจับคนร้ายได้ในไม่ช้า
การสืบสวนเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเนื่องจากคนร้ายก่อเหตุอย่างไร้ร่องรอยไม่ทิ้งหลักฐานใดๆในที่เกิดเหตุ
เว้นแต่ ดี เอ็น เอ ของบุคคลปริศนาที่ขอบกางเกงและเศษชิ้นเนื้อในซอกเล็บมือขวาของผู้ตาย
ที่ตำรวจนำไปตรวจเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัยกว่า สามร้อย ราย แต่ก็ยังไม่พบเบาะแส
แต่เมื่อการสืบสวนถึงทางตันจึงยุติการสืบสวน
กระทั่ง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สั่งรื้อคดีนี้อีกครั้ง
ก่อนคดีจะหมดอายุความในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนื่องจากส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงยุติธรรมแถลงปิดคดี
พบว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนไทยแต่เป็นกลุ่มชาวเอเชียตะวันออก
และเมื่อสอบสวนย้อนไปพบว่าในวันเกิดเหตุมีกลุ่มนักเรียนที่มาเที่ยวและถ่ายคลิปเล่นกัน
จับภาพนักท่องเที่ยวชายชาวญี่ปุ่นต้องสงสัยไว้ได้แต่ไม่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยง
คดีนี้ถูกส่งต่อให้ตำรวจญี่ปุ่นและตำรวจสากล
ผ่านไปสิบห้าปีฆาตกรยังลอยนวล